หนี้เขามาทวงลูกหนี้มาทวงตังค์ที่ยืมไปหมื่นนึง
แล้วทีนี้เจ้าหนี้เขามาพร้อมกับปืน
แล้วฝั่งแม่ค้านะใจเด็ดมากคุณผู้ชม
แต่เล่าข่าวนี้แล้วอย่าไปทำตามนะ
ที่ใจเด็ดที่ว่าแม่ค้าเอามือเนี่ยกำปลายกระบอกปืนค่ะ โอ้ย
กำตรงปลายกระบอกปืนแบบนี้แล้วสุดท้ายปืนมันลั่น
กระสุนเนี่ยทะลุเข้านิ้วเลยนะคะ
คนเจ็บเนี่ยเป็นแม่ค้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพได้
เจ้าของร้านเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มามาที่หน้าร้านแล้วนี่เห็นไหม
ผู้ก่อเหตุมาแล้วค่ะเจ้าหนี้มาถึงแล้วลุกออกมาจากในร้านเหมือนกับเขานั่งรออยู่แล้วอะ
แล้วมันมีจังหวะยื้อยุดฉุดกระชากภาพเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะมันต้องซูมภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะ
จังหวะนั้นนะคะคือทางฝั่งเจ้าหนี้เห็นไหมอันนี้คือเจ็บแล้วนะ
ลูกชายบอกว่าผมว่านะคงมาจากเงินหมื่นนึงอะ
แม่ผมเนี่ยยืมเฮียชัยตั้งแต่ปลายปีหกสี่ปลายปีที่แล้วคุณผู้ชม
จะเอาไปลงทุนทำร้านขายก๋วยจั๊บนี่แหละค่ะ
แล้วแม่บอกว่าแม่ผมทยอยคืนเงินไปหมดแล้ว
ถามว่าอ้าวแล้วแล้วแม่ทยอยคืนเงินแล้วทำไมเฮียชัยถึงมาทวง
บอกเอ้าก็ตอนที่แม่ทยอยคืนตังค์แม่ไม่ได้คืนกับเฮียชัย
แต่แม่คืนกับลูกของเฮียชัยลูกเนี่ยวัยยี่สิบปี
มาเก็บตังค์ที่ร้านเนี่ยทุกวันทุกวันเลยวันละร้อยบัง
วันละสามร้อยบ้างแม่ก็ทยอยคืน พ่อลูกเขาไม่คุยกันไง
ก็นั่นน่ะสิ คือพอพอเป็นแบบนี้ลูกเก็บไปพ่อไม่รู้เรื่อง
แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาเพราะว่าคนที่มาทวงเนี่ย
สรุปคือเฮียชัยนะ เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้แล้วด้วยค่ะ
เฮียชัยที่เอาปืนมามาขู่แม่มาทวงตังค์เนี่ยนะ
ชื่อว่านายวิชยุทธสุทธิศักดิ์พักดีค่ะอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วทางครอบครัวของคนเจ็บนี่คือเขาไม่ยอมหรอก
บอกยังไงก็ต้องดำเนินคดีนี่พอจับเฮียชัยได้นะ
ยึดอาวุธปืนเป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุหนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนขนาดจุดสองสองหนึ่งปลอกกระสุนขนาดจุดสองสองอีกสามนัด
แล้วก็มีมีดมีดยาวเกือบสามสิบเซนนะคะ
แล้วตอนแรกนะเฮียชัยบอกว่าผมนี่แหละก่อเหตุเอง
แต่ผมไม่ได้ยิงผมไม่มีปืนหรอกผมมีแค่มีดเฉย
สุดท้ายพอให้ได้ดูคลิปดูกล้องวงจรปิด
อ้าวปฏิเสธไม่ออกเลยค่ะเฮียชัย มีเหตุอะไรกัน
แล้วพี่พี่ใช้อะไรทำร้ายเขาอะ
พี่ชายอะไรทำร้ายเขามีดเหรอไหน
ไปไหนนี่ รอเนี่ยรอพี่เนี่ย อ๋อรอ
เนี่ยตอนแรกยังบอกว่าใช้มีดใช้มีดอย่างเดียว
แต่ท้ายที่สุดนี่ก็จำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
เบื้องต้นนี่นะเฮียชัยก็โดนข้อหา

แล้วก็มีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
รวมถึงยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งคือต้องเคลียร์ให้จบนะ
เฮียชัยเฮียชัยไปคุยกับลูกชายเฮียชัยก่อน
มาเก็บเงินแล้ว เออมาเก็บตังค์ไปแล้วครบหมื่นแล้ว

เฮียจะได้ไม่ต้องมาทวงอีกจะได้ไม่ค้างคากันนะคะ ครับ